ของดิฉันนี่กุมขมับถอนหายใจนะคะ

เขาบอกว่าคนเราเลือกซื้อบ้านได้แต่เลือกซื้อเพื่อนบ้านไม่ได้
คือมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะเพื่อนบ้านเนี่ยชอบเปิดเพลงเสียงดัง
เตือนก่อนแล้วพูดคุยกันก่อนแล้วไปร้องเรียนก็แล้วนะคะ
กลายเป็นว่าไม่เกิดผลเลยเท่านั้นไม่พอพอ
ว่าโดนร้องเรียนเนี่ยเพื่อนบ้านที่เปิดเพลงเสียงดังไม่พอใจ

เขาบอกทนไม่ไหวแล้วจริงลองไปดูคลิปนี้กันหน่อยค่ะ
เนี่ยค่ะเปิดเพลงแบบนี้ เหมือนเปิดเหมือนเปิดเทคเหมือนกันนะ
นี่เป็นเสียงจากคลิปต้นฉบับ

เสียงแบบนี้เลย original คลิปมาแบบนั้นเลย

มันตึ๊บมากคือเสียงเบสนี่แน่นมาเลยนะคะ

แต่นี่มันคือคนเขาจะหลับจะนอนอยู่บ้านคนอื่นเขาอะนะคะ
อยากดังเดี๋ยวจัดให้เป็นคนโพสต์คลิปนี้นะคะ

มีบ้านข้างแบบนี้จะให้ทำยังไง
ทำแบบนี้ประจำทุกวัน
แถมวันนี้ถอยรถมาเบิ้ลเครื่องหน้าบ้านเสียงดัง
เพราะไม่พอใจที่ไปร้องเรียน
ที่เขาเปิดเพลงเสียงดังในหมู่บ้านอีก
เนี่ยค่ะ

ตั้งใจถอยมาแล้วเบิ้ลอีกทีนึงจะเห็นควันดำออกมาเลย

เออเอาให้รู้ว่าตั้งใจอะค่ะ

ปรากฏว่าพอเพจโพสต์คลิปนี้ไป

ผมเองแหละที่เป็นเจ้าของคลิปนี้
ยืนยันเลยเป็นแบบนี้มานานแล้วจนผมทนไม่ไหว

เอ้าก็ไปเตือนแล้วอะก็ไม่เห็นสนใจเลย

สงสัยต้องไปขอใบอนุญาตครอบครองปืนแล้วหรือเปล่า
แต่คอมเมนต์แบบนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ

ถ้าทำแบบนั้นระวังจะได้เปลี่ยนบ้านไปเป็นนอนคุกแทนนะ
เอาเป็นว่าเรื่องเพื่อนบ้านมันต้องอยู่ด้วยกัน
ก็ใจเขาใจเรานะคะพูดคุยกัน

ในบ้านเราก็จริงแต่ถ้าเสียงมันดังทะลุออกไป

อันนี้มันก็เป็นปัญหาเหมือนกันนะ
ถ้าคุณอยากเปิดเพลงดังแบบนี้จริง

ให้มันไม่ต้องดังออกมารบกวนชาวบ้านอย่างนี้ได้
คือถ้ากลุ่มคนที่มีนิสัยลักษณะแบบนี้

เพราะว่าพวกนี้เวลามีเพื่อนมานั่งกินเหล้า

ไม่เห็นดังเร็วนิดเดียวนานที
เคยเจอ ไหมคะเนี่ย เคยเจอไหมคะ อ๋อ จะอะไรกันนักกันหนา อันนี้เพื่อนเล่าให้ฟังเพื่อนเล่าให้ฟัง